ชาวบ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งฮะเขาถึงขั้นสาปส่งเพราะว่ามันเหม็นคลุ้งไปทั่วพื้นที่เหม็นคลุ้งเพราะลุงลุงเนี่ยมีปัญหากับใครมักจะเอาอุจจาระมักจะเอาปัสสาวะมักจะเอาครี่มักจะเอาฉี่ไปวางแล้วไปโยนใส่หน้าบ้านของคู่กรณีครับ

แล้วทำไมลุงได้เอาอะไรมาสาดตามที่เขากล่าวอ้างไหมครับ

แล้วจริงไหมครับที่ลุงว่าเอาฉี่เอาขี้มาเทเท

มึงได้จะพูดอะ

ไปถามลุงลุงบอกไม่ต้องถ่าย
แต่สุดท้ายแล้วลุงเดินเข้าบ้านแล้วเดินออกมาให้สัมภาษณ์อีกที

ตอนแรกไม่ให้ถ่ายตอนหลังให้ถ่ายแล้วคุยกันนะฮะ

ทวงถามว่าเอาดิถ้ามีปัญหาหรือมีภาพเนี่ยเอาภาพมาคุยกัน
สุดท้ายแล้วเพื่อนบ้านบอกโหจะเอากี่ภาพจะเอากี่คลิป
มีเป็นกระตั๊กเลยฮะเพราะว่านี่คือทุกข์ของคนที่เป็นเพื่อนบ้านจริง
โดนเอาถุงคลี่โดนเอาถุงฉี่มาปลาใส่หน้าบ้าน
ใส่พื้นที่ส่วนกลางใส่ทุกจุดเลย
บางทีใส่ในลานจอดรถโยนอยู่ในลานจอดรถ
แล้วอึไม่ใช่ก้อนจิ๋วไม่ใช่อึกระต่ายนี่อึมนุษย์
เวลาล้อเราไปเหยียบมันดังพรุ่ม ระเบิดเถิดเทิงฮะ
แล้วล้อเราติดอึหมายังพอเข้าใจติดอึคน
โอ้โหหัวใจแทบสลายจะล้างยังไงดี
และเจอแบบนี้แทบจะทุกวี่แทบจะทุกวัน
ดังนั้นกล้องวงจรปิดมันเลยมีหลายมิติเหลือเกิน
มิติขนาดไหนเห็นถึงขั้นลุงเนี่ย
ถือถุงแบบสีน้ำตาลเลยล่ะอย่าได้เดาเลยว่ามันเป็นอะไร
ถ้าเดาแล้วถูกแน่นอนถือถุงแบบนี้แล้วมาโยนคลี่
ใส่หน้าบ้านของเพื่อนบ้านไม่เห็นแจ้งตำรวจเลยล่ะ
ตำรวจเนี่ยถึงขั้นมาปรับแล้วนะจับปรับแล้วนะฮะ
แต่ลุงก็ทำใหม่ไม่กลัวแล้วก็ไม่หยุดพฤติกรรมนี้

ถนนคำพันธ์ซอยหนึ่งตำบล
ท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้เพื่อนบ้านบอก

โอ้โหมันแค้นมากครับเพื่อนบ้านแต่ละคนเนี่ยแค้นพอๆกันเลย
คือก่อนหน้านี้หากลุงมีปัญหากับใคร
ลุงจะหมายตาไว้แล้วจากนั้นจะกินอัดเข้าไป
เพื่อให้มันมีมวลเยอะๆให้มันมีมวลสารเยอะๆ
และเอามวลสารใส่ถุงแล้วไปปาครี่ใส่หน้าบ้านคู่กร
นี่ใช้ความพยายามสูงมากเลยนะ

โอ้โหไม่รู้จะสัญหาคำไหนมาด่าลุงคนนี้แล้ว
เอาฟังจากหูท่านเองฮะ โอ้โห
นิสัยไม่ดี หัวเช้า
มากชอบทำคนนู้นคนนี้ทำร้าย
แบบแกล้งเขาอะจ้ะ จ้า อืมแกล้งเขา
ยี่ยวสาดรถผมเอาขี้ยัด
ใส่ล้อแม็ก หนักเข้า

ข้อมูล โอ้โห แทบจะทั้งหมู่บ้าน

พฤติกรรมที่โดนเหมือนกัน

ประมาณสักเกือบหกสิบเมตรเกือบร้อย

ก่อนหน้านั้นคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้น

วงจรปิดโอ้โหสนิทกับ

เป็นเหลวมาแบบเป็นน้ำ ทำไมพี่ต้องอธิบาย

หัวใจอธิบายให้ครบถ้วนต้องขอ

ข้าวชมข่าวก่อน ชมเสร็จแล้วค่อย โอ้โห
ไปทานข้าวชมข่าวแล้วชวน

บ้านคนอื่นเป็นอย่างยิ่งจริงนะฮะ